มาดูเรื่องใหญ่ของคนไทยแล้วก็ชาวโลกกันหน่อยนะ
สำหรับสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะในประเทศไทย
สถานการณ์ยังคงวิกฤตไม่สู้ดีนะคุณผู้ชม
ตอนนี้อันดับโลกของเราไต่ระดับไปที่อันดับแปดสิบสามแล้วที่สี่ของอาเซียนนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวมเมื่อวานนี้ค่ะ
พี่หมอเบิร์ตนะคะมีการแถลงตัวเลขออกมานะคะเห็นไหมคะ
สะท้อนได้จากตัวเลขที่พุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้ว
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้ สี่พันห้าร้อยยี่สิบแปด รายนะคะ
แบ่งเป็นติดเชื้อภายในประเทศ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย
เรือนจำยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง รายค่ะ
แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศ ยี่สิบเจ็ด ราย
คือถ้าเกิดว่ามาดูเฉพาะก้อนติดเชื้อภายในประเทศ
คลัสเตอร์หลักที่ยังคงน่าเป็นห่วงสำหรับกรุงเทพและปริมณฑล
ก็คือคลัสเตอร์ตลาดแล้วก็แคมป์คนงาน
โดยเฉพาะตลาดเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นตลาดค้าส่งใหญ่ใช่ไหมคะ
มีการแพร่ระบาดตอนนี้ที่นนท์ค่ะปรากฏว่า
ถ้าเกิดว่าไปสแกนดูตามพื้นที่ตลาดชุมชนระบาดแล้วนะคะ
คนงานก็ระบาดแล้วทั้งสองจุดเนี่ยทั้งตลาดแคมป์คนงานเนี่ย
มันเชื่อมโยงกันไงคราวนี้ลักษณะการแพร่ระบาดเป็นดาวกระจายเลยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือ
จะฉีดให้กับสามกลุ่มหลัก
กลุ่มที่สามก็คืออาชีพต่างที่เป็นอาชีพเสี่ยง

พี่พนักงานขนส่งระบบมวลชน
พี่ขอสมกทั้งหลายที่เป็นพนักงานเนี่ยเสี่ยงไหม

ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าการไล่ฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้
จะทันต่อสถานการณ์หรือเปล่าจะทันท่วงทีหรือเปล่า
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูเฉพาะในส่วนของพนักงานขอสมกนะคะ
ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้นนะคะเกินหนึ่งร้อยรายไปแล้ว
แล้วพี่พนักงานทั้งกระเป๋ารถเมย์ทั้งคนขับเข้าไปทุกที่
เขาพาโรคไปด้วยถ้าเกิดว่าเขาเป็นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะพบเพิ่มอีกห้ารายนะคะสำหรับพนักงานขับรถ
และพนักงานเก็บค่าโดยสารสายไหนบ้างเอาช้าและชัดนะคะ
สายสี่สิบเจ็ดสายหนึ่งสามหกและสายเจ็ดสิบ
สายนี้ใครที่โดยสารท่านระวังด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่อู่รถเมย์สายหนึ่งสามหกนะคะ
คงไม่ต้องถามแล้วค่ะว่าพี่พนักงานคนที่ยังไม่เป็น

ทุกคนยอมรับเลยว่ากลัวติดเชื้อโควิดเหมือนกันนะคะ
เพราะถือว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพเสี่ยง
ต้องไปเผชิญหน้าไปพบปากกับผู้โดยสารจำนวนมาก
ซึ่งพนักงานขับรถแล้วก็พนักงานเก็บค่าโดยสารที่ติดเชื้อโควิด
เราก็ถามต่อว่าก่อนหน้านี้เขาไปรับเชื้อมาจากไหนนะคะ
นี่ค่ะท่านนี้บอกว่าคือก่อนหน้านี้พนักงานขับรถ
แล้วก็คนที่เป็นกระเป๋ารถเมย์เนี่ย
เขาติดเชื้อมาจากชุมชนที่เขาพักที่อยู่อาศัยนั่นแหละ ครับ
คือที่อยู่อาศัยของเขาเองโดยเฉพาะ
คลัสเตอร์คลองเตยก่อนหน้านี้นะคะ
ไม่ได้ติดมาจากคนที่ไปรับบริการหรือว่าผู้โดยสารนะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมพนักงานส่วนใหญ่สำหรับ

ที่สถานีกลางบางซื่อแล้วก็ไปสัมภาษณ์ที่อนุสาวรี
ค่ะ เขาฉีดเข็มแรกกันไปแล้ว

ส่วนใหญ่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยเหมือนเดิมนะคะ
แล้วตั้งเป้านะคะสำหรับเจ้าหน้าที่บอกว่า
เข็มแรกเนี่ยต้องฉีดให้กลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้ให้ครบภายในหกมิถุนายนนะคะ
ส่วนเรื่องของการให้บริการประชาชนก็มีการเตรียมเจลแอลกอฮอลล้างมือให้นะคะ
แล้วก็จัดสำหรับคนที่ไปใช้บริการต้องเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยค่ะ
ผมยกขึ้นมาก็นั่นแรกก็ ต้องพ่นก่อนพ่นตามเบาะตามอะไรก่อนทางขึ้นทางลงพ่นเบาะก่อน ที่ผู้โดยสารนั่งตาม
ตามเราต้องเอาแอลกอฮอลพ่นก่อนแอลกอฮอลนี้เตรียมไว้ส่วนตัวแต่เขา
มีแจกให้ครับมีแจกให้ แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลา ใส่แมสตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆ
นี่ในส่วนของพนักงานมาดูในส่วนของผู้โดยสารที่ต้องไปใช้บริการรถเมษายต่างกันหน่อยนะคะ
ผู้โดยสารที่ใช้บริการรถเมย์เป็นประจำบอกว่าตอนนี้ก็สิ่งที่ทำได้คือดูแลตัวเอง
ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลทุกครั้งที่ใช้บริการรถสาธารณะท่านทำถูกแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบางคนที่บอกว่ามีโรคประจำตัวแยะแต่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย
ต้องระมัดระวังตัวเองดีที่สุดเลยนะคะ
ผมขีดไม่ได้ผมไปไอโรตัสเป็นความดันสูงกับโรคหัวใจเลยก็ไม่กล้าฉีด
ก็ไม่เกี่ยวก็เลยเน้นดูแล ก็ดูแลตัวเองพยายามดูแลตัวเอง
ทั้งผู้ให้บริการผู้รับบริการนะคะก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะส่วนขสมกล่ะเห็นไหม
เนี่ยค่ะตัวรถก็ต้องดูแลเหมือนกันนะคะนี่เป็นการฉีดทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะ
คือเวลานำรถออกไปให้บริการประชาชนพอกลับมาที่อู่ก็ต้องมีการฉีดฆ่าเชื้อแบบนี้ค่ะ